พระพุทธปฏิมาในพระอิริยาบถประทับนั่งมีสามแบบเข้าใจว่ามีที่มาดังนี้
ประทับขัดสมาธิราบพระชงขวาซ้อนเหนือพระชงซ้าย
เป็นแบบของพระพุทธปฏิมานิยมสร้างในอินเดียทางใต้และลังกา
ประทับขัดสมาธิเพชรไขว้พระชงหงายฝ่าพระบาทขึ้นทั้งสองข้าง
คือแบบพระพุทธปฏิมาจากภาคเหนือของประเทศอินเดีย
ประทับห้อยพระบาทเป็นแบบของพระพุทธปฏิมาจากรัฐอันทรประเทศ
ใกล้กับแคว้นมะคดและในถ้ำอชันตารัฐมหาราชประเทศอินเดีย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน